ประเด็นทางการเมืองกันบ้างช่วงนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้

ค่ะมาดูบรรยากาศการลงพื้นที่กันสักหน่อยนะคะ
แต่ว่าก็ยังทำงานอยู่นะมีคนสงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน
ว่าปกติแล้วในการลงพื้นที่ถ้าเป็นในฐานะนายกรัฐมนตรี
ก็ต้องลงพื้นที่ในวันราชการ
เมื่อวานนี้เป็นวันเสาร์ไปสวนจตุจักร

คือจะบอกว่าไปทั้งสามปอเลย
ค่ายบุรพาพยักษ์นะคะไม่ว่าจะเป็นประยุทธ์ประวิทย์ป๊อกอนุพงศ์นะคะ
ไปกันครบเลยนะคะแล้วก็มีคำพูดหยอดเล็กน้อย
คำพูดน่ารักจากยานนายกรัฐมนตรีนะคะ

แต่ว่าตอนนี้ยิ้มแล้วไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ

แต่ผมชอบหน้าผลเอกประวิทย์นะ
ตอนที่ฟังท่านนายกพูดแล้วหันมายิ้มเบา
นายกรัฐมนตรีบอกว่าประเทศเราต้องขับเคลื่อนด้วยความรัก
ถ้าเกิดว่าไม่รักกันมันไปต่อไม่ได้นะคะ
ก็เป็นสามปจากค่ายบุรพาพยักษ์นะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ใช่ค่ะ แต่ว่าแม้ว่าบรรยากาศจะชื่นมื้น
แต่ว่าผู้สื่อข่าวก็ต้องถามคำถาม
เวลาเจอท่านก็ต้องถามคำถามหลายคำถาม
อันนี้เป็นช่วงที่นายกรัฐมนตรีไปพูดคุยกับแม่ค้าขายข้าวแกง
อยู่ที่บริเวณริมรั้วแต่ว่าต้องคุยกันข้ามรั้ว
แต่สุดท้ายท่านก็บอกว่าความรักไม่มีอะไรขวางกั้น
เมื่อวานไปแต่เช้าเลยตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะฮะ
บรรยากาศก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้นะครับ
แต่ว่าก่อนเดินทางกลับตอบสื่อกรณี
มีคนที่จะไปเตรียมยื่นร้องให้กรกต.
ตรวจสอบคุณสมบัติแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ของพักพลังประชารัฐก็คือท่านพลเอกประยุทธ์

สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้ไขว้เขว

ส่วนเรื่องการลงพื้นที่ครั้งนี้นะครับเมื่อวาน
ก็ทางฝากฝั่งเพื่อไทยนะคุณชัยเกษมนิติสิริ

ตอนนี้ไปเดินตลาด สี่ถึงห้า ปีได้ทำแบบนี้หรือเปล่า
พออยู่ในช่วงของการเลือกตั้งอยู่ระหว่างการรับเสนอชื่อ
ก็ไปเยี่ยมเยี่ยมประชาชนทุกหัวระแหงแสดงว่าอะไรล่ะ
อันนี้ก็เป็นความคิดความเห็นของฝากฝั่งการเมืองคนอื่นเขานะครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องของข่าวเศร้านะคะ
กรณีการเสียชีวิตของนายฉัดมงคลชาติพงศธรผู้สมัครสอสอ
จังหวัดร้อยเอ็ดจากพรรคชาติไทยพัฒนา
เป็นการเสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ
นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทย
ขออภัยนะคะพักชาติไทยพัฒนาเนี่ย
กล่าวว่าก็เสียใจกับข่าวที่ได้ทราบนะคะ
หลังจากลงพื้นที่หาเสียงตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ
ของผู้เสียชีวิตโดยสมาชิกพักทุกคน
ขอแสดงความเสียใจอย่างมากต่อครอบครัวของนายฉัดมงคล
ทั้งนี้ตามกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอ
กำหนดไว้ว่ากรณีผู้สมัครเสียชีวิต
จะต้องปิดรับสมัครแต่เป็นช่วงก่อนการลงคะแนนเลือกตั้ง
ให้นำคะแนนที่มีผู้ลงให้ไปรวมเพื่อคำนวณ
เป็นจำนวนสอสอแบบบัญชีรายชื่อด้วยค่ะ
มาดูบรรยากาศหาเสียงนะคะของพรรคพลังประชารัฐ
นายสุวิทย์เมสินทรีย์รองหัวหน้าพักลงพื้นที่
ช่วยผู้สมัครในเขตบางแคด้วยตัวเองเลยกล่าวว่า
นี้น้ำท่วมทุกปีเพราะไม่มีสอสอหรือว่านักการเมืองดูแล
จึงเสนอคนรุ่นใหม่ให้เข้ามารับใช้ให้เข้ามาดูแลนะคะ
รับว่าการที่พลเอกประยุทธ์ไม่ลาออกทำให้พักเสียเปรียบ
ขออย่าไปดูที่วาธกรรมทางการเมืองดูที่ความตั้งใจ
ก่อนหน้านี้นายสนทิรัฐสนทิเจระวงเลขาธิการพักเนี่ยนะคะ
พักพลังประชารัฐไม่อยากเห็นบ้านเมืองแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
และเห็นว่าผลเอกประยุทธ์เหมาะสมที่จะเป็นนายกหลังการเลือกตั้งค่ะ
ดูความเคลื่อนไหวกันต่อนะคะสำหรับพรรคประชาธิปัตย์นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
นำผู้สมัครเขตดอนเมืองลงพื้นที่เหมือนกันนะคะ
ไปพบปะประชาชนไปกันที่ตลาดเช้าย่านดอนเมือง
ขึ้นรถแห่หาเสียงเลยนะคะโดยไม่กังวลการแข่งขันในพื้นที่
ยอมรับว่าการปราศัยหาเสียงอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างเนี่ย
มันเป็นเรื่องปกติแต่ตำหนิบางพักที่อาจจะมีการใช้ถ้อยคำหยาบคาย
หรือว่าไม่เหมาะสมก็คือพูดถึงกรณีที่ผ่านมานะคะ
ก็คือการเปิดเสียงของรถหาเสียงที่เสียงมันกระทบกระทั่งกัน
เสียงมันดังกลบกันไปกลบกันมาเนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศเช้านี้เลยนะฮะเมื่อเช้านี้เองประชาธิปัตย์นะครับ
ส่วนนายชัชชาติสิทธิพันธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดส่วนตัวไม่กังวลกับคู่แข่ง
ก็คือพักพลังประชารัฐที่มีการเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
เพราะประชาชนเห็นแล้วว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเพราะอะไรและควรจะเลือกใคร
และว่าถ้าพรรคไทยรักษาชาติถูกยุบก็คิดว่าไม่กระทบกับพรรค
เพราะพักเป็นอิสระต่อกันนะคะ
ปิดท้ายที่สุราธานีค่ะนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐ
หาเสียงที่บ้านชะเง้อตำบลตะเคียนทองอำเภอกาญจนดิต
มีการเสนอนโยบายเน้นสวัสดิการต่างนะคะ
บอกด้วยว่าตั้งแต่บิ๊กตู่มาเป็นแคนดิเดตนายกประชาชนให้การยอมรับในตัวผู้สมัครมากขึ้นนะคะ

และผู้สมัครของพักลงพื้นที่ไปพบปะประชาชนด้วยนะคะ
ประชาชนก็ แหมรูปหล่อนะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีคนขอถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะนี่เป็นบรรยากาศของพรรคต่าง